ขับรถขับราเนี่ยต้องมีสติตลอดเวลาแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
หลายครั้งบางคนอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวเอง
แต่มันก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นมาเมื่อไหร่
เหมือนเหตุการณ์นี้แหละค่ะเป็นสองวัยรุ่น
จะกินเหล้ากันออกมาจากวงเล่าเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์กันออกมาผลที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณผู้ชม
ชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อเข้าไปอย่างจังนะคะ
ตอนนี้ก็บาดเจ็บกันไปทั้งคู่เลยค่ะ
ภาพกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้นะคะ
เช้ามืดที่ผ่านมานี่เองหน้าร้านคาแคร์

ตำบลบางปะโกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ชนเต็มแบบโอ้โหไม่รู้ว่าได้เบรกหรือเปล่านะคะ
นายวิเชียนชายคอนบุรีวัยสี่สิบแปดปี

เขาก็ขับรถของเขาเลี้ยวออกมาจากซอยตามปกติ

มีนายปิยะติใจวัยยี่สิบแปดปีเป็นคนขับ
แล้วก็มีเยาวชนชายสองคน
ขออภัยเยาวชนชายวัยสิบห้าปีหนึ่งคนนั่งมาด้วย
ขับมาทางตรงอะค่ะขับมาอย่างเร็วเลยคุณผู้ชม
แล้วก็พุ่งชนท้ายตัวแม่เต็มแรง

แล้วก็พอไปตรวจสอบเนี่ยลักษณะทั้งคู่ดูเมาทั้งคู่

เยาวชนชายเป็นคนเล่าอะค่ะบอกว่า

แล้วก็คนที่ขับรถมาด้วยกันนั่นแหละอยู่ในซอย
แล้วอยู่นายปิยะก็ขึ้นรถเฉยเลยอยู่ก็รีบเปิดประตูรถขึ้นไปนั่ง
เขาก็ตกใจก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนก็เลยรีบขึ้นไปนั่งเป็นเพื่อน
กลัวว่าเพื่อนจะขับตะเลิดไปไหน เป็นยังไงล่ะคะ ก็ตะเลิดมาชนรถพ่วงเนี่ยแหละค่ะ จะไปไหน เออไม่รู้เขาเหมือนกันเขาอยู่ดีเขาขี่รถพุ่งออกมาเลย รถรถเก๋งอะนะ
เรามาด้วยกันใช่ไหม ครับผมนั่งหลัง เราอ๋อก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนเหมือนกัน

เปิดประตูรถสการ์ดขึ้นมา

ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการประถมพยาบาลเบื้องต้นให้ทั้งสองคนเรียบร้อยแล้ว
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกงให้รักษาต่อไป
ด้านคดีนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจเลือดแล้วล่ะ
หาผลแอลกอฮอล์เพื่อจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ